ทางบริษัทยาคูประเทศไทยจำกัดครับผู้ผลิตนมเปรี้ยวยาคูเนี่ยแจ้งให้สาวยาคูไปกระจายข่าวบอกลูกค้าเลย
ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไปทางบริษัทจำเป็นต้องขึ้นราคาทุกผลิตภัณฑ์
เป็นแปดบาทครับเหตุผลแล้วมาจากไหนที่เอามาขึ้นราคาเนี่ย
ก็มาจากต้นทุนวัตถุดิบและการขนส่งเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นครับ
นี่เป็นการขึ้นราคาในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยนะคุณผู้ชมฮะ
รอบสุดท้ายที่เขาขึ้นราคาคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ก็ถ้าอยากรู้เรื่องยาคูอย่าถามผมถามสาวยาคูสิครับ
แต่เรื่องนี้ดีครับดีต่อกระเป๋าสตางค์และดีต่อใจด้วย
เพราะว่าเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ทั้งสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่แปดริ้วจำกัด
แล้วก็ที่สหกรณ์ของชนบุรีสหกรณ์ของเชียงใหม่ลำพูน
แล้วก็สหกรณ์รุ่มแม่น้ำน้อยเนี่ยเขาประกาศแจ้งสมาชิก
ลดราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มลงอีก ยี่สิบ สตางค์ต่อฟองครับ
หรือเทียบเท่ากับ หก บาทต่อแผง สามสิบ ฟองนั่นแหละ
จากเดิมเนี่ยราคาฟองละสามบาทสี่สิบสตางค์
ก็ลดลงเป็น สามบาทยี่สิบ สตางค์ครับ
มีผลตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ยาคูราคาขึ้นแต่ว่าไข่ไก่ลดราคานะครับ
ส่วนผ้าอ้อมที่บอกไปว่าจะจ่อขึ้นราคาในเดือนหน้าเป็นหมันแล้วคุณผู้ชมมาเพราะว่าล่าสุดกรมการค้าภายในครับ
เรียกบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็กและผู้ใหญ่เจ็ดรายมาหารือกัน
แม้ว่าจะเข้าใจว่าต้นทุนการผลิตปรับสูงขึ้นเนี่ยทั้งจากค่าไฟฟ้าค่าแรง
แต่ปัจจุบันผู้ประกอบการก็ได้รับประโยชน์จากเงินบาทแข็งค่าครับ
ทำให้ต้นทุนวัตถุดิบนำเข้าเนี่ยมันถูกลงและราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงแล้วด้วย
ก็เลยมีการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการให้ตรึงราคาสินค้าออกไปก่อนครับ

ซึ่งเดี๋ยวทางกรมเนี่ยจะพิจารณาอย่างรอบคอบและเป็นธรรมกับผู้ประกอบการในอนาคตต่อไปครับ